ลงใต้ไปยะลากับผมหน่อยสินะครับ

กาแฟทำไมต้องไปถึงยะลาหนุ่มเบตงเอารถตุ๊กเก่าของคุณพ่อมาทำร้าน

บังฮากิมียะมะกานะ
เอามาดัดแปลงเป็นร้านขายกาแฟขายชา
นี่ฮะเน้นขายกาแฟสด
เพราะว่าใช้อุปกรณ์การชงกาแฟน้อย
ขับเองชงเองไง อุปกรณ์อย่าเยอะนะครับ ครับ
เมนูเด็ด นี่ แล้ว นั่งนั่งเหมือนแบบแคมปิ้งนะ
โอ้โหเออนี่ถ้าว่าเราดูออก

อ่าเดี๋ยวมีเรื่องราว
บังเขามีสตอรี่นะครับเมนูเด็ด

เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท

บังเขาบอกว่าเขามีแรงบันดาลใจนะมาจากการขายกาแฟ

แคมป์เสร็จปั๊บนะฮะในไปดูธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ออกแคมป์แต่ละครั้งขาดไม่ได้เครื่องชงกาแฟ
พกไป พกไป ชงให้เพื่อนกินชงให้เพื่อนกินชงให้เพื่อนกินเพื่อนบอกเฮ้ยบางเองชงอร่อยว่ะ
นี่ครับมาทำร้านเลยเอาจุดเด่นก็คือการชงกาแฟ
แล้วรสชาติดีเนี่ยมาเปิดร้าน ก็ไปเอา ขอยืม โอ้โหพี่เบิร์ต

ใช่นะฮะบอกป่าป่าไอ้รถตุ๊กป่าเนี่ยป่าไม่ใช้แล้วฉันขอนะ
เอามาดัดแปลงทำรถตุ๊กครับ เป็นรถตุ๊กขายกาแฟคันแรกของเมืองเบตงนะครับ
ใครอยากลิ้มลองฝีมือชงกาแฟของบังเขานะฮะไปไปได้ที่สวนสาธารณะเทศบาลเมืองเบตง

คนมุสลิมเขาละหมาดวันศุกร์กันครับเขาไปมัศยิต
ถึงสี่โมงเย็น ส่วนช่วงเย็นจะไปเปิดตลาดแผงลอยนะครับ ครับ
โอ้อยากจะได้เข้มๆสักแก้วตอนนี้มันง่วงๆนิดๆ
นี่บังฮาขายกาแฟแจ้งเกิด

บังเบิร์ต อะไรนะ ขายได้จะขายอะไร ถ้าขายได้พี่อยากขายอะไรอะ
ตั้งแต่ถ้าไม่ทำนักข่าวนี่คิดไม่ออกเลยครับว่าจะไปทำอะไร

ไอ้ดอม ว่าจะทำกับข้าวอยู่ ทำกับข้าวอร่อย
ครัวนักข่าวครัวนักข่าว ใช่